สวัสดีครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงเมื่อวาน
นี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบซึ่งเป็นผลพวง
มาจากพายุมังคุดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนที่เข้า
สู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าแน่นอนเลยครับถ้าหากติด

ประเทศของเราบางจุดบางพื้นที่

ถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะลดลงแล้ว

ว่าทั้งสองฝั่งมหาสมุทรของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นฝั่งมหาสมุทรอินเดีย
มหาสมุทรแปซิฟิกมีการก่อตัวของลักษณะของลมหมุนที่มีโอกาส
กลายเป็นพายุต่อก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือการ
เคลื่อนตัวของ กระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีการหมุนวนนะครับ
จากจุดตรงนี้ก็คือพายุมังคุดนะครับที่พัดเข้าสู่ประเทศอ่า
จีนนะครับในบริเวณทางตอนล่างมีการเคลื่อนตัวไปทางฝั่งพม่านะครับ
สังเกตว่าลมก็มีการเปลี่ยนทิศทาง
ดังนั้นฝนก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางด้วยนะครับซึ่งตอนแรกก็จะเน้นตกบริเวณตอนกลาง
หลังจากนี้ก็จะไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
ซึ่งฝั่งที่ติดกับพม่าก็จะได้รับผลกระทบเยอะพิเศษ
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยครับจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกระแสลมที่มีลักษณะหมุนวนนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มฝน
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศหลังจากนี้เป็นต้นไป

นี่คือการคาดการณ์การจำลองสถานการณ์ฝนนะครับ
นี่คือพายุเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
สังเกตว่าเมื่อมีการเคลื่อนที่ไปยังบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของพม่าเนี่ยนะครับ
แม้ว่าจะสลายไปแล้วก็จะไปรวมตัวกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับ
ทำให้เป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ปกกลุ่มบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์ครับ
ต้องระวังกันหน่อยในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
แต่ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมดูฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
มีลักษณะลมหมุนอีกหนึ่งจุดก่อตัวขึ้นครับ
ซึ่งแบบนี้เองก็จะทำให้มีการดึงเอาฝนที่อยู่บริเวณฝั่งพม่า
ข้ามมาฝั่งลาวนะครับแน่นอนครับ
สุดสัปดาห์ฝนจะเปลี่ยนทิศทางนะครับมาตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดังนั้นจุดที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ส่วนสถานการณ์คลื่นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากดูตามสีเนี่ยนะครับ
จะพบว่าสีเข้มส่วนใหญ่ไปเน้นบริเวณพื้นที่
ประเทศอินเดียสักส่วนใหญ่คลื่นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังอยู่ถ้าหากออกเดินเรือ
และนี่คือสิ่งที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ
ยังไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศเป็นชีวิตประจำวันและ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ